ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานมีการประชุมสอบคอชุดใหญ่นะคะนายกนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานนะคะ
แล้วที่สุดแล้วเขามีการตั้งศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ
เรียกว่าศูนย์สื่อสารในภาวะวิกฤตไม่แน่ใจว่าเอามาแก้ปัญหา
อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ที่ผ่านมานะคะ
มีข้อมูลข่าวสารต่างที่มันผิดพลาดหลายครั้ง
หรือเอามาแก้ปัญหาเรื่องของเฟคนิว

นะคะ เมื่อวานนี้พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ
ท่านเป็นประธานสบคจำชื่อจริงได้ไหมว่าอะไร
โหยาวเหยียด จำไม่ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้เกียรติศูนย์หน่อยนะคะขออนุญาต
เอ่ยนามจริงนะคะคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า โควิดสิบเก้า
เมื่อวานเป็นการประชุมครั้งที่สิบสองของปีนี้ปีหกสี่
ในการประชุมครั้งนี้ค่ะนายกเห็นชอบให้มีการตั้งศูนย์บริหารสื่อสารในภาวะวิกฤตขึ้น

มีคุณอนุชานาคาสัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าศูนย์นี้
อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ใครอะ
พลโทสันเสริญใช่พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดนะคะเป็นเลขานุการค่ะ
มีดรเสรีวงมณฑาอาจารย์เกษมสรรวีรกุล
เป็นบรรณาธิการบริหารเพื่อวางกลยุทธ์เรื่องของการสื่อสารของสบคนะคะ
เพราะฉะนั้นนายกบอกว่าขอให้ทุกฝ่ายเร่งสร้างการรับรู้
สร้างความเข้าใจให้กับประชาชนทั้งในรูปแบบคู่มือฉบับประชาชน
คู่มือชุมชนช่องทางการติดต่อทั้งโทรศัพท์สายด่วน
แอปพลิเคชันเว็บไซต์ของหน่วยงานต่าง
โดยเฉพาะการนำเสนอข้อมูลทางด้านวิชาการ
เรื่องของวัคซีนเรื่องของยาเวชพันธ์ยาสมุนไพร
รวมทั้งการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชน
และให้แก้ไขนี่ไงดอกจันทร์
บิดเบือนข้อมูลข่าวสาร
ทันทีด้วยนะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือ

เฮ้ยให้ดรเสรีวงมณฑาท่านเป็นพิธีกรอยู่ช่องหนึ่งอะ
ซึ่งเป็นช่องที่เชียร์รัฐบาลก็มีข้อกังขาเหมือนกัน
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเรื่องของการตั้งทีมทำงาน
ก็เข้าใจได้ว่าก็ต้องตั้งคนที่รู้สึกว่า
ตัวเองเนี่ยมีความสนิทใจ อุ่นใจไว้ใจ อุ่นใจ
แต่มันเป็นประเด็นสำหรับดรเสรีวงมณฑา
เมื่อวานนี้มีดราม่าออกมาเหมือนกันนะคะ
ดราม่าเรื่องอะไรเอาไปที่ต้นเรื่องก่อน
คุณบุ๋มบิ๋มจำได้ไหมชัชชุออนโมกศรีอะค่ะ
นี่ท่านนี้ นักวอลเลย์ทีมชาติไทยนะคะวอลเลย์หญิงทีมชาติไทยค่ะ ทีมชาติหน่อย
แสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์บ้านเมือง
ระบุแบบนี้คือบุ๋มบิ๋มออกมาชี้แจงภายหลัง
ว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยทั้งยวงเนี่ยเขาแชร์มาอีกทอดหนึ่ง
แต่ถามว่าข้อความเนี่ยคืออ่านให้ฟัง
ครบทุกเนื้อหาใจความแบบนี้

แต่พอโดนทหารยึดอำนาจยาวนานกว่าห้าสิบปี
สุดท้ายดูสภาพพม่าทุกวันนี้
ประเทศชาติถอยหลังไปเป็นร้อยปี
ตอนนี้บ้านเราเจริญรอยตามพม่ามาเจ็ดปีแล้ว
ในขณะที่พวกสลิมขออนุญาตนะคะ

ในขณะที่พวกสลิมก็ขับไล่คนเก่ง
ที่ไม่ยอมก้มหัวให้ทหารออกนอกประเทศไป
และ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีหลังจากนี้พวกสลิ่มทั้งหลาย
ก็จะทยอยตายไปตามอายุไข

ประเทศไทยจะกลายเป็นประเทศด้อยพัฒนา
ที่หาทางกลับขึ้นมาไม่ได้อีกเลยนะคะ

ที่ทำให้ดรเสรีแกเดือด
แกไม่นิ่งเฉยนะคะคุณผู้ชมออกมาพูดถึงประเด็นนี้
พูดแรงนะพูดแรงบอกว่าไม่อยากด่าใครตรงว่าโง่นะคะพูดแบบนี้
แต่นักกีฬาคนหนึ่งที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศอย่างคนที่ไม่รู้จริงนั้น
ขอด่าว่าโง่บัตรศพนี่อาจารย์พูดนะคะ
โง่ที่แสดงความคิดเห็นแบบคนที่ไม่มีความรู้อะไรเลย
ต่อมาคุณบุ๋มบิ๋มก็โพสต์ชี้แจงนะคะบอกว่าเป็นข้อความที่ตัวเองแชร์ต่อมา
แล้วก็จริงแล้วก็ตระหนักดีว่าตัวเองอยู่ในจุดที่ไม่ควร
ที่จะแสดงความคิดเห็นทางการเมืองต่อไปจะตระหนักให้มากขึ้น
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองว่าเราใช้ภายใต้กฎหมายสูงสุดเดียวกัน
เรียกว่ารัฐธรรมนูลการแสดงออกทางความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ย
มันเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพป่ะคะ